ส่วนเรื่องต่อไปก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
แต่ถ้าชมแล้วก็อยากให้จูงจักรยานไปให้ไวเลย

เขาไปขอโชคขอลาบจากต้นโชคหลวงแล้ว

เพราะเขาว่ากันว่ามีคนถูกรางวัลมาแล้ว

โอ้โห ดูหลักฐานดูหลักฐาน
ดูจากผ้าสามสีที่มาไม่ได้มีแค่สามสีแล้วครับ

ใช่ค่ะนี่เป็นภาพของต้นโชคหลวงศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ตั้งอยู่ที่วัดต้นโชคหลวงตำบล
ชัยสถานอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่
ต้นไม้ต้นนี้ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์
ก็เลยพากันจูงมือมาขอโชคขอลาบกันอย่างเนื่องแน่นเลย
หลังจากที่มีเสียงร่ำลือออกมา

มีคนเคยมาขอโชคขอลาบกับต้นไม้ต้นนี้แล้ว

งานนี้แหละค่ะชาวบ้านเขาจัดหนักกันมากเลยมาเต็มเลยค่ะ
ทูบเทียนผ้าสามสีอะไรต่าง
และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ

ต้นโชคหลวงต้นนี้เปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วนะคะครับไม่ใช่
ไม่ใช่คนเดียวไม่ใช่กอเดียว
ลำต้นก็เป็นสีขาวไปหมดแล้ว

นะคะขาวโพลนไปหมดแบบนี้ค่ะคุณ

ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าชาวบ้านเขาได้อะไรกลับมาบ้าง
บางคนนำทั้งไข่ทั้งผลไม้มาถวายมาแก้บน

ก็เลยให้ผู้สื่อข่าวของเราไปสอบถามกับชาวบ้านเขาหน่อยว่า
ที่เขามาถูกันเนี่ยเอาแป้งโรยแบบนี้เขาเห็นอะไรกัน
ชาวบ้านเขาก็บอกมานะคุณนะว่าเขาเห็นเป็นตัวเลขจริง
ตัวบ้าง๓ตัวบ้างบางคนก็บอกว่าเห็น๗๒
บางคนก็เจ็ดสี่สองบางคนก็เจ็ดสี่สาม
อันนี้คือชาวบ้านเขาบอกมานะคุณนะ
ดิฉันไม่ได้บอกคุณผู้ชมเลยนะ
ดิฉันบอกว่าชาวบ้านเขาบอกดิฉัน
ดิฉันก็จำมาว่ามันเป็นแบบนี้
สองตัวบ้างสามตัวบ้างชาวบ้านเขาบอกมา
เข้าใจค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกัน
เฉยบอกเฉยว่าชาวบ้านเขาบอกมา
ใช้ความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมด้วย
แต่ถ้าเกิดว่าเราซูมให้เห็นใกล้แล้วใครมองเห็นเป็นเลขอะไรก็
ก็ชาวบ้านก็บอกเรามาได้เหมือนกัน
ของแบบนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
แต่ถ้าไม่ถูกก็ไม่เห็น ไม่เกี่ยว
ชาวบ้านเขาบอกมาจำมา
ว่ากันไปว่ากันไปเรื่องราวของความเชื่อ
ค่ะ ดวงใครดวงเขา คุณผู้ชม เห็นอะไรไหม คุณผู้ชมเห็นอะไรไหม
เห็นแต่คุณผู้ชมไม่บอกเราเพราะว่ากลัวเลขจะ
คุณจะบอกเห็นผ้าแดงแสลง
เป็นสีมงคลมันเป็นสีที่สื่อในเรื่องความรักด้วยในวันนี้
เพราะว่าดอกไม้เราก็เป็นสีแดงเลย

ดอกใหญ่มากค่ะตรงฝั่งนั้นนะคะ
ตอนแรกก็ยังไหวอยู่สักพักโอ๊ย

คุณดิฉันก็มีดอกเหมือนกันนะฝั่งนี้
เทข้างนั่งเอียงไปคนละข้างค่ะ
ก็ว่ากันไปนะเอาทนอีกหน่อยแล้วกันนะทั้งสองสาว